เหมือนกับเรื่องนี้เลยนะคะทั้งเด็กทั้งเจ้าของสุนัขตัวอื่นก็กลัวเหมือนกัน
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสุนัขพิษบูสองตัวเนี่ย
รุมขย่ำหมาพันธ์ไทยจนมันตาย
ทีนี้คุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยตำรวจสั่งปรับเจ้าของพิษบูแล้วนะ
สั่งปรับ ห้าพัน บาทค่ะ
กรณีคลิปนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่แหละที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
ที่สุนัขพิษบูสองตัวไปรุมกัดสุนัขพันธ์ไทย
หน้าโรงเรียนบ้านโคกผักหอมที่อำเภอหนองวัวซอที่อุดรเนี่ยนะคะ
จนสุนัขพันธ์ไทยเจ็บแล้วก็ตายในเวลาต่อมา
ข้อหาก็คือปล่อยประละเลยให้สัตว์ดุร้ายพ้นจากความควบคุม
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะตอนบ่ายนายสมหัวดอนวัยห้าสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นผอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
เป็นเจ้าของสุนัขพิษบู และนางบุญกระโจมพลอายุ เจ็ดสิบห้า ปี
นางบุญเนี่ยคือเจ้าของสุนัขพันธ์ไทยเนี่ยค่ะทั้งสองคน
ไปที่โรงพักหนองวัวซอไปไกลเกลี่ยกัน
แล้วก็ไปตกลงเรื่องของค่าเสียหาย
ในสมเจ้าของพิษบูเนี่ยบอกว่าเลี้ยงพิษบูเอาไว้สองตัว
ชื่อว่าเจ้าเสือกับเจ้าบลูรี่
ปกติเนี่ยพิษบูทั้งสองตัวนี้เป็นสุนัขอารมณ์ดีนะ

แล้ววันที่เกิดเหตุเจ้าของก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา
ทีนี้พิษบูทั้งสองตัวก็วิ่งตามมาด้วยค่ะ
พอมาเจอกับสุนัขของนางบุญ
ก็วิ่งเข้าไปรุมขย่ำทันทีเลย
กว่าจะแยกออกมาได้นี่คือ
สุนัขพันธ์ไทยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ

ส่วนนางบุญเจ้าของสุนัขพันธ์ไทยก็บอก
บอกว่าเลี้ยงสุนัขเอาไว้เป็นตัวผู้
ชื่อว่าเบอร์ดี้อายุสี่ปีแล้ว
เหตุการณ์ที่หมากัดกันเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก
สมเองก็เป็นเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
ก็เลยไม่คิดจะเอาเรื่องไม่คิดที่จะเรียกร้องค่าเสียหาย
แต่ทีนี้ตำรวจก็เลยเห็นว่านางบุญ

ในข้อหาก็คือปล่อยประละเลยสัตว์ดุร้าย
จนเกิดอันตรายแก่ทรัพย์ปรับเป็นเงิน ห้าพัน บาท
แล้วก็ฆ่าโทษเอาไว้ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าไม่ผูก
หรือว่าไม่ล่ามสุนัขจนไปกัดสุนัขตัวอื่นอีกเนี่ย
จะส่งคดีให้กับสารตัดสินลงโทษให้หนักขึ้น
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมทางกรมปศุสัตว์เขาก็มีกฎหมายห้ามนำเข้า
หมาพันธุ์พิษบูนะถือว่าเป็นหมาพันธุ์ที่ดุร้าย

ดังนั้นผู้เลี้ยงเองก็จะต้องดูแลพิเศษ

ต้องมีการล่ามโซ่ต้องมีการใส่ที่ครอบปาก

เพราะเราก็รู้ว่าเขาเป็นสุนัขพันธ์ค่อนข้างดุ